มีงานกาชาติและของดี สองร้อยห้าสิบ ปีมุกดาหารประจำปี สองห้า
จัดที่สารกลางจังหวัดมุกดาหารนะคุณเขียนมาสอน
ไม่เกี่ยวกับพี่ปูพงศิษยคัมภีร์เขานะ ไอ้พวกวัยรุ่นบางทีเวลาเขาจัดงานดีๆงานรื่นเริงให้คนใน
พื้นที่เนาะทำงานเขา พังกันหมดอะ อ๋อ ใช่ ตีกันอีกแล้วฮะไปดูวีรกรรมของไอ้พวกนี้หน่อยครับ นี่เห็นไหมดนตรี ก็ยังเล่นอยู่ ค่ะ

บางคนก็ตีกันบางคนก็เต้นไปด้วยเห็นเขาตีกันเนี่ยครับ

พอเจ็บสองแล้วเนี่ยไปเสียชีวิตหนึ่ง

มีในปลาอายุสิบเจ็ดปี
คือที่เจ็บเนี่ยคือถูกยิงนะถูกยิงเข้าที่หลังนะในปลาเนี่ย
อีกคนนึงนะครับอายุสิบเก้าชื่อนายวัฒนะศรีกระสอน
ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ถูกยิงเข้าที่แก้มขวาหนึ่งนัดตาขวาหนึ่งนัด

ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
มีก้อนอกก้อนอิดเยอะแยะไปหมดนะ
มีรอยกระสุนอยู่แถวต้นไม้ในพื้นที่
จากการสืบสวนเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ก็คือวัยรุ่นสองกลุ่ม
ที่ตะบนคำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหารตรวจค้นในบ้านเจอปืนลูกซองสั้นที่ฝังดินอยู่หน้าบ้าน
กำลังขยายผลอยู่นะครับ ว่าคนนี้จะเป็นมือยิงหรือเปล่า
หรือว่ามีพวกร่วมขบวนการใครอีก
แต่ดูจากคลิปที่เขาถ่ายกันไว้ได้ก็หาตัวไม่ยากหรอก
ไอ้พวกนี้ว่ามีใครคนไหนอะไรยังไงบ้าง